ต่อกันที่คู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะไม่รู้ว่าจะแพ็คตามกันไปต่างประเทศเร็วนี้หรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเตรียมจะบินไปเรียนต่อกันที่อังกฤษที่ลอนดอนทั้งคู่เลย
แต่ก็แอบกลัวผลสอบออกช้าจะไม่ทันปีนี้
ถ้าไม่ทันปีนี้เนี่ยปีหน้าก็ต้องว่ากันใหม่นะคะ
ส่วนว่าจะหนีบแพทิเซียไปเรียนพร้อมกันด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าแพทย์เองก่อนหน้านี้เขาก็บอกว่าอยากไปเรียนต่อด้วยเหมือนกัน
แล้วก็แย้มเรื่องที่ไปออกทริปบาหลีกันมาช่วงซัมเมอร์

จะมีโมเมนต์หวานหรือจะมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนหรือเปล่า

เขาก็มีแผนของเขาแต่ว่าเขาก็
เขาก็รอดูอยู่ว่าอะไรที่แบบ
มันไทม์นิ่งของเขาที่มันโอเค

คือมันก็เจ๋งดีถ้าเกิดว่าไปพร้อมกันได้ไปเที่ยว
มันก็เหมือนไปเที่ยวได้
แต่ว่าถ้ามันไม่ไปพร้อมกันก็ไม่ได้เป็นเรื่องโลกแตก

มันไม่ทันปียื่นมันก็ต้องไปปีหน้า

มันก็ไม่ได้แบบเออมีอะไรขนาดนั้น

แต่ว่ายังไม่ได้ไปล้างรูปครับ

คือยังไม่ได้ดูเลยครับว่ารูปถ่ายออกมาเละหรือเปล่า ทริปนี้เนี่ยทริปบาหลีเนี่ยไปกับครอบ
ครัวแต่ว่า plan ไว้จริงๆเนี่ยพีทพัชระเขาบอกว่า เล็งๆไว้อีกที่หนึ่งคือไปญี่ปุ่นอยากจะ ไปกันสองคนนะคะก็ต้อง รอดูแล้ว กันว่า ไว้คุณพีทเขาอารมณ์ดีไปล้างรูปเมื่อไหร่เนี่ยน่าจะได้เห็นรูปคู่ เร็วๆนี้ค่ะ อืม อ๋อ อุ้ยตายละ เออ สวีทกันขนาดไหนอาจจะ กิน